เมื่อคืนวันที่หกกันยายนที่ผ่านมานะครับที่ตชดนายหนึ่งนะครับเข้าไปเที่ยวที่ผับ
พอออกมาที่ลานจอดรถก็บอกว่าเนี่ยไปมีเรื่องกับอีกกลุ่มนึง
แล้วก็ใช้ปืนยิงเขาจนตายไปศพหนึ่งนะฮะอีกสองคนก็บาดเจ็บนะครับ

นะครับนายอาทิตย์แจ้งสว่างวัยยี่สิบเจ็ดปี
ที่ถูกสิบตำรวจโทพุทธิสันจำปีวัยยี่สิบหกปี

คือนะครับภรรยานะครับ
ภรรยาเพื่อนก็ทำใจไม่ได้

ร้องเพลงที่หน้าเมนเพื่อส่งวิญญาณของนายอาทิตย์ครับ
จะจำไว้ตลอดไปไม่เกลียดข้าว
เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป

นะครับมาร่วมกันในพิธีชาปนกิจศพ
นายอาทิตย์แจ้งสว่างวัยยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
ที่ใส่เสื้อยืดสีขาวแล้วข้างหลังเนี่ย
จะสกรีนคำว่าทิศจ้อนเนี่ยนะฮะ
คือนายอาทิตย์เนี่ยเขาชื่อเล่นชื่อท็อป
เพื่อนก็เลยใส่เสื้อสกรีนข้างหลังมานะฮะ
ทิศจ้อนนะครับสามร้อยกว่าคนนะฮะ
วันนี้มาร่วมพิธีชาปนกิจศพนะครับ
ร้องเพลงกันที่หน้าเมนวัดป่าเรรายวาส

ขณะที่นางสาวอภิญญาโพชัย
อายุยี่สิบสามปีภรรยาของนายอาทิตย์นะครับ
ภรรยาก็ร้องไห้ตลอดเวลานะฮะ

ลูกสาวอายุหนึ่งขวบเท่านั้นครับ

ที่ไปเที่ยวผับกลางเมืองอุบลรัชธานีกันในคืนวันนั้นเนี่ยหกกันยายนเนี่ย

นี่ยังถ่ายภาพถ่ายคลิปกันอยู่เลย

ที่เป็นตำรวจตระเวนชายแดน ยี่สิบสอง

จะมาบอกว่ามีเรื่องกับสามีเธอ
เพราะสามีเธอไปแซวผู้หญิง
ในกลุ่มของสิบตำรวจโทพุทธิสันเนี่ย

สามีเธอไม่ได้ไปเกะกะระรานไปเจ้าชู้อะไรกับใคร
แค่ไปทักเพราะรู้จักกัน

จะมาหาว่าสามีเธอไปแซวผู้หญิงของกลุ่มอื่นได้ยังไง

นอกจากเรื่องการร้องเพลงเพื่อส่งดวงวิญญาณของนายอาทิตย์แล้วนะครับ
วันนี้เพื่อนเขาก็จัดวงเล่นตะกร่อ
เพื่อให้นายอาทิตย์ดูเป็นครั้งสุดท้าย
ต่อหน้าเมนนะฮะก่อนพิธีชาปนกิจศพนะครับ
เพราะว่านายอาทิตย์นายอาทิตย์นี่เขาชอบเล่นตะกร่อ

เขาก็เลยจัดเพื่อแสดงความอาลัยให้กันด้วยนะฮะ
วันนี้ ที่เราลงพื้นที่ไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
มันก็มีเรื่องแปลกเกิดขึ้นตรงนี้ฮะ
ตอนที่เพื่อนได้อ่านประวัตินายอาทิตย์
ก่อนจะชาปนกิจศพเนี่ยนะฮะ
พอมาถึงช่วงสุดท้ายเกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตาย

ไมค์เมย์ในลำโพงลำโพงนี่เงียบเลย

ทำให้เพื่อนญาติญาตินี่ร้องไห้กัน
เพราะเชื่อว่านายอาทิตย์เนี่ย
ต้องมาแสดงให้เพื่อนให้ครอบครัวรู้

นี่ฮะแล้วแป๊บนึงไฟฟ้าก็กลับมา

ขอให้รับรู้ไว้ว่า ทางครอบครัว
ไม่ทิ้งอาทิตย์แจ้งสว่างแน่นอน
นี่ฮะทุกคนในงานก็เหมือนกับคิดตรงกัน

ว่าสงสัยอาทิตย์จะมาแสดงให้รับรู้ว่าเออ
เขารู้แล้วก็ทราบในสิ่งที่ทุกคนทำให้แล้วนะ

แต่ท่านมองในแง่ของหลักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะ

แต่ว่าตามความเชื่อก็อีกมุมหนึ่งนะครับ

บอกว่าเมื่อวานนี้เธอก็ยังพูดอยู่ว่า

ซึ่งได้ประกันตัวนะฮะผู้ต้องหาเนี่ย
เธอก็อยากให้มาขอเข้ามาศพสามีนะครับ

แต่สุดท้ายวันนี้ชาปนกิจศพ

มาให้ปากคำแล้ว จ
จริงหนูก็อยากให้มาขอคำมาอยู่
เพราะว่าคนตายเขา

แต่ว่า ก็อยากให้เขามาขอเขามาอยู่ค่ะ
คือเขาโหดเหี้ยมเกินไปนะคะพี่
แล้วถ้าถามว่าจะมีรุมประชาทัณฑ์บ่อันนี้หนูบ่รับความปลอดภัย
คืนวันเกิดเหตุเนี่ยมีผู้ที่ถูกนาย
ถูกสิบตำรวจโทพุทธิสันยิงเนี่ยสามคนนะฮะ
นายอาทิตย์นี่เสียชีวิตนะครับอีกสองคนบาดเจ็บนะครับเป็นเพื่อนของนายอาทิตย์นะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือนายวิทูลจูมพักดีอายุยี่สิบสามปีนะครับถูกยิงเข้าที่แขนขวานะครับ
วันนี้ก็มาให้การกับพนักงานสอบสวนสพเมืองอุบลรัชธานีเพิ่มเติมนะครับ
โดยบอกว่าคืนวันเกิดเหตุยืนยันว่า พวกเขาไม่มีปากเสียง

พอผับใกล้จะปิดก็เดินออกมากันเพื่อจะไปที่รถที่ลานจอดรถนะ
ตัวนายวิทูลเองก็ขึ้นไปนั่งที่กระบะท้ายตอนนั้นก็เตรียมจะกลับบ้านแล้ว
ภรรยานายอาทิตย์เขาก็รอกันอยู่ที่หน้าผับนะครับ
จากนั้นสิบตำรวจโทพุทธิสันอยู่ดีเดินถือปืนเข้ามายิงใส่เลยฮะ
ยิงนายอาทิตย์แล้วก็ยิงนายวิทูลต่อเป็นคนที่สอง
กระสุนเนี่ยถูกเขาที่แขนขวา
ตัวเขาล้มลงในกระบะท้าย
แล้วมีเสียงปืนดังขึ้นอีกหลายนัด

แล้วล้มลงไปที่กระบะท้ายนะครับ
ก็เลยนอนหลบอยู่ที่กระบะท้าย

แน่ใจว่าเออปลอดภัยแล้วนะครับ

สาเหตุก็ยังไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร
แต่มีน้องในกลุ่มที่รู้จักกับผู้หญิง
ที่มากับสิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ต้องหาเนี่ย
อันนี้ยืนยันว่ารู้จักกันจริงนะ
แต่ไม่รู้ว่ารู้จักแบบไหนอะไรยังไง

นะฮะหัวหน้าพนักงานสอบสวนตอนนี้นะครับ
ได้เรียกสิบตำรวจโทพุทธิสันผู้ต้องหา

แล้วก็เรียกหลักทรัพย์ประกันตัวเพิ่มนะฮะ
จากแปดแสนบาทที่ให้ประกันตัวไปเนี่ย

เนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูง

ตอนนี้พนักงานสอบสวนเพิ่มหลักทรัพย์ในการประกันตัวนะครับ

พยายามฆ่ายิงปืนในที่สาธารณะ
พาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ

ผู้ต้องหาก็วางหลักทรัพย์ประกันตัว